มีความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงประมาณสักสิบโมงเมื่อวานนี้นะคะ
ที่มีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์กันมา
แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบปิดบังใบหน้าเลยค่ะ
แล้วก็มาจี้ชิงเงินกับผู้หญิง

เขาเพิ่งไปถอนเงินออกมาจากธนาคารกรุงเทพสาขาเชียงแสนนะคะ
ถอนเงินออกมาหนึ่งล้านห้าหมื่นบาท
แล้วคนร้ายเนี่ยไปเคาะประตูรถฝั่งที่เธอนั่ง
เธอก็เปิดประตูมาถามว่ามีอะไร
คนร้ายคว้าเอาถุงที่เธอใส่เงินวางเอาไว้ที่คอนโซลหน้ารถ
แล้วเอาปืนมาขู่แล้วไปเลยคนร้ายขู่ว่าอย่าตามมา
ผู้เสียหายก็คือนางวัชรินบรรจงเลขานะคะเป็นพนักงานบัญชีของสหกรณ์การเกษตรเชียงแสน
ก็ได้รับมอบหมายจากสหกรณ์ให้ไปเบิกเงิน
แล้วก็เอาเงินกลับไปที่ทำงานเลยเบิกเงินสดใส่ถุงมาเลยอะ
มีคนขับรถนั่งรออยู่ในรถคือนายขจรริยสาร
แล้วคนร้ายก็มาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปเดี๋ยวฟังเสียงผู้เสียหายดูค่ะ
ตำรวจสพเชียงแสนรู้ตัวคนร้ายตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
คือนายสิทธิโชคเมืองมาหรือในอิ๋วอายุสามสิบสี่ปี

เป็นอดีตพนักงานของสหกรการเกษตรเชียงแสนนี่แหละ
ตำรวจก็รู้ว่าบ้านอยู่ไหนประสานกับทางบ้าน
ทางบ้านบอกว่านายสิทธิโชคกำลังจะกลับบ้าน
ตำรวจก็เลยไปรวบตัวเอาไว้ได้ในที่สุดนะคะ
ตรวจสอบในรถของนายสิทธิโชคมีเงินสดอยู่ประมาณหนึ่งแสนบาท
ซ่อนอยู่ในกระเป๋าเป้วางอยู่ที่เบาะหลังของรถ

ตำรวจสพเชียงแสนนำตัวนายสิทธิโชคคนร้ายนะคะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนี่ค่ะ
จุดแรกไปที่สาลานั่งพักริมทางห่างจากธนาคารไปยี่สิบเมตร
เป็นจุดที่นายสิทธิโชคไปนั่งรอเงินหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วนะคะ
แล้วก็กระโดดขึ้นรถจักรยานยนต์ไป
นายชื่นใจก้อนคำพี่เขยของนายสิทธิโชคนี่แหละจอดรออยู่
แล้วก็ขี่หนีไปในซอยข้างร้านทวียนต์
หมวกกันน็อกนี่แหละค่ะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ขี่รถกันไปที่หลังป่าช้าเชียงแสน
เป็นจุดที่นายสิทธิโชคจอดรถจักรยานยนต์อีกคันทิ้งไว้
หลังต้นศักดิ์ต้นใหญ่นะคะแล้วก็แบ่งเงินกัน
ตัวนายชื่นใจเอาเงินไปห้าแสนบาท
นายสิทธิโชคเอาเงินไปห้าแสนห้าหมื่นบาทแล้วแยกย้ายแยกกันหนี
นายสิทธิโชคขี่รถจักรยานยนต์คันที่จอดไว้หลังต้นศักดิ์
ไปที่บ้านแม่คำเกษตรตำบลป่าศักดิ์อำเภอเชียงแสน
เป็นบ้านของเพื่อนเอาปืนห่อนะคะเอาเสื้อยืดสีดำห่อไว้
เป็นปืนที่ใช้ในการก่อเหตุไปฝากไว้ในตู้ใต้ถุนบ้านเพื่อน
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวนายสิทธิโชคกลับมาที่สภ.เชียงแสนเพื่อดำเนินคดีนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสัตศักดิ์ผู้กำกับสภ.เชียงแสนบอกว่า
นายสิทธิโชครับสารภาพค่ะ ว่าตัวเองเนี่ยชอบเล่นการพนัน
เงินที่ได้มาเอาไปใช้หนี้พนันในพื้นที่อำเภอแม่สาย
ส่วนนายชื่นใจพี่เขยของนายสิทธิโชคชุดสืบสวนภูธรจังหวัดเชียงราย
กำลังตามตัวอยู่นะคะคาดว่าจะได้ตัวเร็วนี้ค่ะ
นี่แหละฮะจุดจบของคนที่ติดการพนันเล่นการพนัน ค่ะ